อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะครับยืนยันว่าจะสืบสานพระราชปณิธานโครงการพระราชดำริ
รักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดินนะครับล่าสุดมีการปลูกต้นไม้ทั่วประเทศไปแล้วกว่าหกล้านต้นครับ
นายจรินทร์จักรภาคอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีถึงการเดินหน้าโครงการพระราชดำริ รักน้ำรักป่ารักษาแผ่นดินว่า

ได้อย่างเพียงพอ สร้างภาชนะกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ เพื่อเป็นแหล่งน้ำสาธารณะในหมู่บ้านที่ไม่มีน้ำประปา แปดร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้านใน ห้าสิบสี่ โครงการ ส่วนหมู่บ้านทั่วไปมี เก้าร้อยห้า โครงการ มี ห้าร้อยเก้า โครงการนะครับ ขณะที่การสร้างและพัฒนาน้ำในพื้นที่ขาดแคลนและพื้นที่แห้งแล้งทำไปแล้ว

ซึ่งมีการดำเนินการเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ในโอกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี โดยจะดำเนินการไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ